แม่ก็แปลกใจทำไมต้องซุกไว้ เชื่อว่าเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์
ท่านผู้ชมครับเราตามคดีน้องชมพู่กันหน่อยกันแล้วกันนะครับ
ตามกันมาเจ็ดสิบสี่วันแล้วนะครับแง่มุมแห่งคดีก็ยังมีอยู่นะครับ
เพราะว่าคดีนี้เนี่ยการหายตัวไปของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งวัยสามขวบ
ที่บ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร
สุดท้ายน้องไปเสียชีวิตอยู่บนภูเขาหลังบ้านนะครับในอีกสองสามวันต่อมา
ณขณะนี้ตำรวจก็กำลังเร่งคลี่คลายคดีอยู่นะยังทำงานอยู่ทุกวัน
ความคืบหน้าทางคดีวันนี้การทำงานของเจ้าหน้าที่เดี๋ยวเรามีให้
แต่อีกมุมหนึ่งก็คือนี่แหละครับเรื่องของบุคคลภายในครอบครัว
คุณพ่อคุณแม่ของน้องชมพู่นะที่เสียชีวิต หรือว่าลุงพลซึ่งเป็นลุงเขย
ลุงพลนายชัยพลวิพา ลุงเขยของน้องชมพู่
คุณแม่น้องชมพู่บอกว่าสงสัยวันที่น้องชมพู่หายตัวไปสิบเอ็ดพฤษภาคม
มีช่วงเวลาอยู่ประมาณสามสิบสี่สิบนาทีลุงพลยังตอบไม่ชัดยังเคลียร์ไม่ได้
ใช่ค่ะก็คือไทม์ไลน์ช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยลุงพลให้สัมภาษณ์กับสื่อแต่ละครั้ง

ซึ่งลุงพลก็บอกว่าผมก็จำไม่ค่อยได้หรอก
ใช่บอกก็ไม่ได้คอยดูนาฬิกามาคอยดูเวลาว่าไปตรงไหนจุดไหนกี่โมงกี่โมง
ใช่ตำรวจเรียกไปสอบถามไปสอบปากคำไปถามข้อมูล
ผมก็บอกแต่ตำรวจในสำนวนการสอบสวนเนี่ยตำรวจบอกผมว่า
ยังไงลุงพลก็ต้องระบุเวลาให้นะ ไม่อย่างนั้นสำนวนมันไม่สมบูรณ์
ผมก็เลยต้องบอกไปอ่าทีนี้พอบอกกับตำรวจไปแบบนี้
ไปบอกกับทางสื่อเวลามาสัมภาษณ์ว่าแบบนี้มันไม่ค่อยตรงกัน
กลายเป็นว่าคุณแม่น้องชมพู่สงสัยซะอย่างนั้น
เรื่องราวผ่านมาเนี่ยครับทุกผู้ชมครับเจ็ดสิบสี่วันเนี่ยถึงขั้นที่แต่ละฝั่ง
ทั้งฝั่งลุงพลเองนะครับหรือว่าฝั่งคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่เอง
สาบานกันไปแล้วแต่แยกสาบานกันคนละที่
ว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับคดีของน้องชมพู่
เพราะคุณพ่อคุณแม่เองก็ถูกสงสัยว่าเออเกี่ยวข้องอะไรกับการเสียชีวิต
การหายตัวไปของลูกสาวหรือเปล่า แต่ตาชาญนะเสาหลักของบ้านของครอบครัว
ตาชาญหลาโพ แล้วก็คุณยายด้วยคุณยายสมควรหลาโพบอกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่า
เดี๋ยวให้ลูกหลานทั้งหมดเลยเนี่ยความจริงก็ไม่เกี่ยวกับหลานหรอกนะ
ก็คือลูกสาวกับลูกชายแล้วก็ลูกเขยเนี่ยทั้งหมดเลยมาสาบานร่วมกันกันแล้วกัน
เอาแบบดื่มน้ำสาบานไปเลยที่วัดที่บ้านกกอกนี่แหละ
ที่ชาวบ้านนับถือศรัทธาอยู่แล้ววัดถ้ำภูผาแอก
จะได้ไม่ต้องมาระแวงใจกันไม่ต้องมาระแวงต่อกันนะครับ
ตาชาญบอกว่าทีแรกเนี่ยกะว่าจะหาวันเวลาวันไหนช่วงเวลาไหนอะไรยังไงดี
ครั้นจะรอให้คดีไปถึงที่สุดก่อนมันก็คงรอไม่ไหว
จะรอช่วงเวลาที่เหมาะเจาะก็ไม่รู้ตอนไหนเอาเป็นว่าเดี๋ยวดำนาเสร็จ
เดี๋ยวเรียกลูกกับลูกเขยมาเลยก็แล้วกัน
มีลูกสาวอยู่สี่คนลูกชายคนหนึ่งลูกเขยสามคนเนี่ย
มาดื่มน้ำสาบานร่วมกัน ที่เราไปถามทุกคนในครอบครัวก็พร้อมหมดนะฮะ
ใช่ค่ะรอแค่เวลาตรงกันนะคะเขาก็พร้อมจะไปดื่มน้ำสาบานและกล่าวความสาบานด้วยกัน
คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ก็พร้อมณแต่ลูกชายคนเดียวของบ้านก็พร้อม
ทางป้าแตนลุงพลเองก็พร้อมพร้อมหมดอะน้ำฝนลูกสาวคนเล็กก็พร้อม
น้าตายกับลุงเสริมกับน้าเสริมน้าน้าเขยน้องชมพู่ก็พร้อม
แต่วันนี้ลุงพลความจริงก็บอกกับเราตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะ
แต่เราไปถามย้ำอีกทีหนึ่งลุงพลบอกว่าผมก็พร้อมสาบานนะ
แต่มีข้อแม้หน่อยไม่ดื่มน้ำสาบานได้ไหม
ร่วมพิธีสาบานเนี่ยผมทำได้ แต่ไม่ดื่มน้ำสาบานได้ไหม
เหตุผลของลุงพลเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
เราไปถามลุงพลนะครับว่าทำไมล่ะลุงพล
ทำไมไม่ดื่มน้ำสาบานจะไปสาบานกันที่วัดถ้ำภูผาแอกเนี่ย
ตาชาญเนี่ยฮะที่ให้สัมภาษณ์กับคุณจิรยุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราบอกว่า
อยากให้ดื่มน้ำสาบานลุงพลบอกว่าก็เมื่อเช้าเนี่ย
พ่อกับแม่ของลุงพลโทรศัพท์มาหาหลังจากทราบข่าว
ว่าทางครอบครัวที่เนี่ยที่ลุงพลมาเป็นเขยอยู่เขาจะดื่มน้ำสาบานกัน
แต่พ่อกับแม่ลุงพลโทรมาบอกว่าเป็นห่วง บอกว่าเอออย่าดื่มน้ำสาบานเลย
เราก็ไม่รู้ว่าตามความเชื่อของแต่ละพื้นที่เขาอาจจะแตกต่างกันนะนะ
แต่ลุงพลบอกว่าพ่อกับแม่ของลุงพลบอกว่าการดื่มน้ำสาบานเนี่ย
มันจะไปมีพันธะ ต่อไปยังลูกหลานของลุงพลหรือเปล่า
มันจะไม่ได้จบแค่ตัวเองหรือเปล่าเกรงว่าเดี๋ยวมันจะต่อต่อต่อต่อไปตามความเชื่อ
แล้วมันจะกลายเป็นการผูกโยงกันไปไม่สบายใจว่าอย่างนั้นเถอะ
ลุงพลบอกว่า ถ้าจะต้องถึงขั้นดื่มน้ำสาบานจริงนะ
สาบานแล้วดื่มน้ำสาบานร่วมกันด้วยเนี่ยขอไปที่เดียว คือวัดพระแก้ว
เนี่ยฮะทุกผู้ชมครับ ครอบครัวของคุณตาชาญกับคุณยายสมควร
ลูกสาวลูกเขยแล้วก็ลูกชายทั้งหมด คุณแม่น้องชมพู่ กับคุณพ่อน้องชมพู่นะ
มีลุงพลกับป้าแตน มีน้าตายกับน้าเสริมณแตนี่ลูกชายคนเดียวของบ้านยังโสด
น้ำฝนลูกสาวคนเล็กนี่ก็ยังโสดอยู่
แต่ลุงพลบอกว่าถ้าตาชาญนะ ถ้าจะดื่มน้ำสาบานเนี่ยขอไปที่เดียวคือวัดพระแก้ว
เพราะว่าศักดิ์สิทธิ์ที่สุดแล้วอันนี้ลุงพลพร้อมนะ
แต่ถ้าหากทางตาชาญอยากให้ทำพิธีสาบานร่วมกันทุกคนในครอบครัวเลยนะ
ลูกสาวลูกเขยลูกชายแล้วต้องเป็นที่วัดถ้ำภูผาแอกที่บ้านลุงพลไม่ขัดข้อง
ไปได้ ไปร่วมพิธีสาบานได้กล่าวคำสาบานอะไรยังไงก็ได้แต่ไม่ดื่มน้ำสาบาน
เราก็ถามลุงพลว่าสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะสาบานที่ไหนอะไรยังไงก็แล้วแต่
หากการสาบานเกิดขึ้นแล้ว แล้วทุกคนในครอบครัว ก็ไม่มีใครเป็นอะไรเลย
มันจะสามารถประสานรอยร้าวของครอบครัวได้ไหม ลุงพลบอกว่า ลุงพลก็ไม่ทราบนะ
เอาเป็นว่าส่วนของลุงพลเนี่ยส่วนตัวลุงพลพร้อมพร้อมจะพูดคุยกับครอบครัวของแม่น้องชมพู่ตลอดเวลา
แต่ยังไงก็ต้องถามทางฝั่งนู้นด้วย
เมื่อเช้าเนี่ยทั้งพ่อแม่แล้วก็ พวกอาวพวกอาแกโทรมาแกบอกไม่อยากให้ดื่มน้ำสาบาน
กลัวมันจะติดพันไปถึงลูกถึงหลาน
ก็ ถ้าเป็นการกล่าวคำสาบานเนี่ย เขาพอรับได้อยู่ครับ
ถ้าอยากดื่มจริงผมผมก็อยากจะแนะนำเอาที่ศักดิ์สิทธิ์จริงก็คือวัดพระแก้วเลยครับ
แต่ถ้าวัดภูผาแอกนี่ก็ขอแค่ไปแบบไป ครับ
ครับร่วมสาบานกับประโยคที่ผมเคยพูดเอาแบบนั้นเลยก็ได้ครับ

เดี๋ยวจะมีคนตั้งข้อสังเกตแน่นอนว่า
ลุงพลที่ไม่กล้าดื่มน้ำวัดภูผาแอก

ไม่กลัวครับ บริสุทธิ์อยู่แล้ว

แล้วก็เชื่อในคำสาบานเราอยู่แล้วครับ

ก็ศรัทธาอยู่นะไม่ใช่ผมไม่ศรัทธานะ

ถ้าหลังจากสาบานเสร็จแล้วทุกอย่างดูเรียบร้อยหมดไม่มีใครเป็นอะไรพร้อมที่จะเข้าไปพูดคุยกับครอบครัวทาง

แม่น้องชมพู่เขายังไม่เปิดใจรับ

ถ้าเกิดว่าแม่เขายังติดขัด
เรื่องการจะคุยด้วยเนี่ย

ก็เลยได้เห็นที่บ้านของลุงพล

อ้านเป็นระเบียบเรียบร้อยเพราะลุงพลเนี่ยเก็บบ้านเมื่อวาน
เมื่อวานนี้ถึงขั้นข้าวของเครื่องใช้อะไรไม่ใช้แล้วเนี่ยไปเผาทิ้งเลยนะ
บ้านจะได้ดูสะอาดสะอ้านลุงพลบอกว่า เดี๋ยวนี้มีคนมาหาเยอะ
มาให้กำลังใจทุกวันเพราะฉะนั้นก็เอาให้เขาสบายตาหน่อย
นี่คือบ้านลุงพลเนี่ยลุงพลเมื่อก่อนอยู่บ้าน คุณตาคุณตาคุณตาคุณยาย
อยู่บ้านพ่อตาแม่ยายนะครับแล้วก็เพิ่งย้ายมาสร้างบ้านกันเอง
ป้าแตนตรงเนี้ยครับอยู่ไม่ไกลกันมากหรอกครับ
ที่บ้านกอกเนี่ย ก็ยังไม่เสร็จดี มีแต่หลังคามีแต่เสา
ฝาผนังอะไรพวกนี้ยังไม่มีกำลังใกล้ใกล้ทยอยทยอยสร้างเพิ่มเติมอยู่
ก็มีเรื่องมีราวมีขดงคดีอะไรเกิดขึ้นซะก่อนด้วยนะครับ
ช่วงนี้ก็เลยได้โอกาสในการจัดระเบียบบ้านใหม่
ลุงพลบอกว่าได้ย้ายเตียงนอนด้วยนะย้ายเตียงนอนจากฝั่งหนึ่งมาอีกฝั่งหนึ่งของบ้าน
ตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับ จะได้มีสถานที่โล่งเอาไว้
เผื่อใครมาเขาจะได้นั่งพูดคุยกันได้มีที่นั่งพักนั่งพูดคุย
ย้ายเตียงนอนหลบมาอีกมุมหนึ่งอีกฝั่งของบ้าน
เมื่อก่อนคนมาเยี่ยมมาให้กำลังใจเนี่ยต้องไปปูเสือนั่งอยู่หน้าบ้าน
แดดร้อนไม่เท่าไหร่แต่ช่วงนี้ฝนตก เจอฝนตกเข้าไปก็เกรงใจเขาก็เลย
ย้ายให้ที่ด้านในบ้านที่มีหลังคาเนี่ยมีที่นั่งโล่งให้หน่อย
การจัดที่นอนใหม่วันนี้ลุงพลบอกว่าไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องห่วงจุ้ยทั้งสิ้นนะฮะ
ไม่ใช่ว่าอยู่มุมไหนถึงดีอะไรถึงดีไม่ใช่นะครับ
ทำไปเพราะให้เกิดความสะดวกสบายสำหรับคนที่มาเยี่ยมมาให้กำลังใจ
ห้องนอนลุงพลกับป้าแตนมีพระที่ได้รับมาจากวัดภูมิโนรมด้วยนะครับ
ถ้าท่านยังจำได้วันนั้นลุงพลก็ไปรับพระมาได้นิมนต์ใส่ตู้อันใหม่นะครับ
ที่มีคนส่งมาให้จากจังหวัดเชียงใหม่เลยนะ ค่ะ นี่เขาดูข่าวลุงพลเขาส่งตู้มาให้จากเชียงใหม่
มาให้ใส่พระนะครับ มีคำถามจากคนที่มาให้กำลังใจลุงพล เอฟ ซี ลุงพลนะ
ถามว่าดูข่าวทุกวันเลยเนี่ยบ้านลุงพลก็ยังสร้างไม่เสร็จสักที
นี่คนมาเยี่ยมวันนี้ก็ถามเมื่อไหร่จะสร้างบ้านใหม่ให้เสร็จละลุงพล
ลุงพลบอกว่าเดี๋ยวค่อยทำกันแล้วกันยังไงตอนนี้ก็อยากให้จบเรื่องจบราว
คดีของหลานสาวคดีของน้องชมพู่ก่อนแล้วตัวลุงพลเองกับป้าแตน
ก็ไม่ได้มีเงินมากมายเยอะแยะไม่ได้ร่ำรวยอะไรก็ต้องค่อยทำ
แบบจะทำทีเดียวให้เสร็จทั้งหลังเนี่ยเป็นไปไม่ได้แน่นอน

ไม่มีที่รับแขก เขามาเยี่ยมแล้วก็เลยย้ายไปฝั่งนู้น
เมื่อก่อนก็จะนอนฝั่งนู้นแต่ย้ายมาฝั่งนี้ก็เลยมันแคบ

อยู่ไปตามสภาพนะครับพี่จูนอยู่เชียงใหม่
แกโทรศัพท์มาแกบอกว่าแกจะซื้อตู้พระมาให้
เห็นหอบพระหอบไปหอบมาก็เลยซื้อมาให้ครับ
เป็นภาพเมื่อวานนะ วันนี้ก็เลยขอถามหน่อยกันแล้วกัน
เพราะว่าหลายคนก็เอ๊ะ แหมด้วยความเคารพนะลุงพลนะขอถามหน่อยล่ะ
บางคนอดสงสัยไม่ได้ว่าลุงพลเผาจังเลยเนี่ยเผาอะไรเกี่ยวข้องกับหลักฐานในคดีของหลานสาวหรือเปล่า
เพราะมุมหนึ่งก็ต้องยอมรับตัวลุงพลเองก็ยอมรับว่าเขาก็ถูกมองว่าเป็นผู้ต้องสงสัย
ลุงพลบอกว่าไม่มีเลยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยเนี่ยฮะ สิ่งต่างที่ขนมาจากในบ้าน
หรือว่าเคลียร์ขยะรอบบ้านเนี่ยเอามาเผาเนี่ยมีแต่ของเก่าทั้งนั้น
เสื้อผ้าเก่าเฟอร์นิเจอร์เก่าที่ปลวกขึ้นผูพังแล้ว
เมื่อวานเนี่ยคุณกิติศักดิ์ช่วยยกตู้ยกข้าวยกของออกมาด้วยนะ
ช่วยลุงพลจัดบ้านด้วยนะติบอกเดี๋ยวจะหาว่าผมไม่ช่วย
ผมช่วยนะพี่ยกตู้ออกมาจากบ้านด้วยยกข้าวยกของออกมาด้วย
ปลวกขึ้นอะไรพวกเนี้ยยกมาหมด ลุงพลบอกว่า ท่านที่ติดตามข่าวคดีของหลานสาว
ก็คือน้องชมพู่ขออย่าให้กังวลว่าลุงพลจะมาตีเนียน
จะมาเอาหลักฐานต่างแอบไปเผาพร้อมกับสิ่งของต่างที่จัดบ้าน
ไม่มีอะไรสำคัญทั้งสิ้นเพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่ตำรวจเขาต้องการเนี่ย
เขามาเก็บไปหมดแล้วยืนยันว่าที่เผาเมื่อวานนี้
ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับหลักฐานในคดีน้องชมพู่ทั้งสิ้น
ก็ตั้งไว้ข้างหน้าเพิ่งมาเผาเมื่อเช้าอีกหน่อยนึง ครับ ก็คือคือเราเผาปกติของเราอยู่แล้ว ก็ถ้ามันรกมากก็เผาไม่รู้จะไปเก็บไปฝั่งไหนว่าบ้านมันไม่เสร็จ อันนี้ก็ยังกองนู่น ก็ไม่รู้จะมัน ก็ทยอยออกไปครับตัวไหนใช้ได้ก็เก็บไว้ตัวไหนใช้ไม่ได้ก็เผา ก็เดี๋ยวจะเผาเรื่อย
มันเป็นของเก่าแล้วเก่าจนเปื่อยแล้ว
ไม่ได้มาเผาเพื่อเอาอะไรไปทิ้งไม่ครับไม่
มันมีอะไรจะทิ้งอะ มีแต่ของที่ใช้ไม่ได้ที่เผาทิ้ง
เผาฝนก็ตกลงมาด้วยนะติก็ถามตั้งแต่เมื่อวานว่าอุ้ยเป็นอาถรรพ์อะไรหรือเปล่าลุงพล
ลุงพลบอกไม่อาถรรพ์หรอกฝนก็ตกทุกวันช่วงนี้ไม่เกี่ยว
ทีนี้สรุปก็คือลุงพลบอกว่าอยากสาบานที่วัดพระแก้วมากกว่า
แต่ถ้าจะไปสาบานที่วัดถ้ำภูผาแอกก็ไม่เป็นไร
ก็ไปพร้อมไปพร้อมกล่าวคำสาบานแต่ขอไม่ดื่มน้ำสาบาน

คุณจิรายุทธ์บุญชูทีมข่าวก็เลยไปถามตาชาญค่ะ
ชาญหลาโพนะคะคุณตาของน้องชมพู่ก็เป็นคนที่ออกมาพูดว่า
เพื่อความสบายใจเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจของทุกคนในครอบครัว
เป็นคนชวนว่าจะพากันไปดื่มน้ำสาบานและกล่าวคำสาบานที่วัดถ้ำภูผาแอก
ตาชาญก็เลยบอกว่าถ้าลุงพลไม่อยากดื่มน้ำสาบานก็ไม่เป็นไร
แต่ทุกคนที่ไปสาบานก็ต้องไม่ดื่มด้วยนะ
ถ้าคนนึงไม่ดื่มก็ไม่ดื่มกันทั้งหมดไม่ต้องดื่ม
แต่ไม่ใช่ล้มเลิกการสาบานนะ ก็ไปกล่าวคำสาบาน
แค่กล่าววาจาก็ได้ที่วัดถ้ำภูผาแอก

คือถ้าจะทำอะไรเนี่ยก็แบบให้เหมือนกันทั้งหมดทุกคน
พิธีสาบานในครั้งนี้ตาชาญบอกว่า
จะเป็นคนนิมนต์พระอธิการบุญมาเจ้าอาวาสวัดถ้ำภูผาแอก
จะนำรูปของหลวงปู่นรินผู้ก่อตั้งวัดถ้ำภูผาแอก
ซึ่งเป็นที่เคารพนับถือของคนในบ้านกกตูม
ตาชาญบอกว่าคือตัวตาเองเนี่ยอยากจะให้ดื่มน้ำสาบาน
แต่ถ้าลุงพลไม่สะดวกเพราะกลัวถูกทำคุณ
จะเอาน้ำมาเองก็ได้นะ
ครับหรือลุงพลจะตักให้ตาชาญดื่มคนแรกก็ได้
ที่ที่เขามาถามเมื่อเช้า
ตาก่อนว่า เออถ้าหากมีคนไม่
องนี่นะ อ่า ถ้าถ้าบอกว่าเขาไม่กล้ากินตาจะมีวิธียังไง
เช่นแบบจะให้เอาน้ำไปเองกันไหมหรือว่ายังไงดีครับ คือเราไม่ได้บังคับนะ
คือเราไม่ต้องบังคับ คือเรารู้อยู่แล้วว่า ไม่มียาสั่งไม่มีคุณไสยอะไรแล้ว
น้ำจะตักไปเองก็ได้ อืมตักมาเองก็ได้ เออตักมาแล้ว
เราไปเราก็ไม่มีอะไรมากมายเราเพียงแต่ขอเอาขันห้าไปขอ
ไปขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ไปขอไปให้พระอาจารย์ท่านเป็นประธานให้
คือตอนนี้ ไปชาวเช็คเสียงทุกคนแล้วทุกคนก็พร้อมที่จะไปแหละ เออเดี๋ยวยัง ยังรอยังไม่ครบคน

สาวยังไม่ยังไม่มา มาแล้วค่อยคุยกัน ตาชาญบอกว่าคือประเด็นสำคัญในการสาบานในครั้งนี้นะคะ
ก็อยากจะให้เป็นเครื่องยืนยันว่าทุกคนในครอบครัวทั้งลูกและลูกเขยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่นะคะ
เพราะว่าตาชาญก็เชื่อแบบนั้นมาโดยตลอดและที่สำคัญก็คือการสาบานในครั้งนี้ก็จะเป็นการประสานรอยร้าวของครอบครัวด้วยค่ะ
อยากให้กล่าว ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่า ต่อไปนี้ จะไม่กล่าวหากันอีกแล้ว
สิ่งที่พูดไปก็ให้ขอเข้ามากันขอโทษกันอืม คือเรียกว่าจะเป็นการประสานรอยร้าวของสองครอบครัว ใช่ในความ
ความคิดของตา ตาคิดอย่างนี้ อืม สมมติว่าเรื่องคุยกันไม่คุยกันนะก็อีกเรื่องหนึ่ง ก็แม่ชมพู่กับลุงพลน่ะ กับป้าแตนน่ะ
จะคุยกันเมื่อไหร่ก็ได้เวลาใจเขาดีคือช่วงนี้ทั้งสองฝั่งนั่นแหละมันก็ยัง

ดีเพราะคนเราขึ้นอยู่กับใจนะ
ปากพูดได้แต่ใจไม่ดีก็ไม่ได้
นี่ครับก็ลุงพลตาชาญนะครับ
คุณตาชาญก็ฟังกันเรียบร้อยแล้ววันนี้เรา
อีกทีหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องการสาบานนะครับทุกผู้ชมครับ
ความพร้อมที่จะไปสาบาน

อยากจะให้ไปสาบานพร้อมหน้าพร้อมตากัน
จะได้เหมือนกับว่าได้มาเคลียร์ใจกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ

แม่กับพ่อน้องชมพู่เนี่ยพร้อมอยู่แล้ว
พร้อมจะไปสาบานตั้งนานแล้ว
เพียงแค่พี่น้องทุกคนมาพร้อมหน้าพร้อมตากันให้หมดซะก่อน

เนื่องจากมั่นใจในความบริสุทธิ์ของตัวเอง

หรือไม่มีส่วนรู้เห็นอะไรแน่
ที่ลุงพลบอกว่าไม่ติดขัดพร้อมจะสาบาน
แต่กังวลก็คือขออย่างเดียว
ไม่ดื่มน้ำสาบานไม่ร่วมดื่มน้ำสาบานด้วยกัน
เนื่องจากทางครอบครัวลุงพลเขาเป็นห่วงมาว่า
เดี๋ยวมันจะไปตกอะไรถึงลูกถึงหลาน
หรือมีการทำของเล่นของใส่อะไรยังไงหรือเปล่า
เรื่องนี้แม่น้องชมพู่บอกว่าก็ไม่ติดใจนะ

หรือว่ากลัวอะไรไม่อยากดื่มน้ำด้วยกัน
ลุงพลเตรียมน้ำมาเองก็ได้
น้ำมาทำพิธีเองเลยก็ได้
ส่วนตัวแม่น้องชมพู่เนี่ยบอกว่าแม่เนี่ยไม่กลัว
แล้วถ้าลุงพลจะเตรียมน้ำสาบานมาเผื่อเนี่ย
ต่อให้เป็นน้ำของลุงพลแม่เองก็ยินดีดื่มนะ
เราต้องกลัวทำไม แล้วแม่ก็ไม่เคยท้าใครให้สาบานด้วยนะแม่ว่าให้ลุงเอาน้ำมาเองเลย
ก็จะยอมกินนะ แม่ยินดีกินค่ะ อันนี้พ่อไม่กลัวถ้าถ้าลุงกลัวก็ให้ลุงหาน้ำมาเองเลยก็เราบริสุทธิ์ใจ

ยินดีครับ
ส่วนวันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ถ้าจะดูบรรยากาศในพื้นที่บ้านกกอกเนี่ย
ผู้สื่อข่าวของเราคุณนฤทธิบุญนิ่ม

คุณกิติศักดิ์หรือว่าติ

ไปทำงานทำไร่ทำสวนกันเยอะ

เพราะว่าฝนมาแล้วช่วงนี้นะครับ

ก็ออกมาใช้ชีวิตตามปกติแล้ว
แม่บอกว่าออกมาทำไร่ทำนาทำสวนเหมือนเดิม
เหมือนก่อนหน้านี้ที่
ก่อนจะเกิดคดีของลูกสาวของน้องชมพู่
ช่วงบ่ายวันนี้พ่อกับแม่ก็มาสวนยางพารานะครับ
มาเปิดหน้ายางเนี่ยฮะกรีดยางเปิดหน้ายาง
เป็นสวนยางพาราของตัวเองนะครับ
คุณนฤทธิ์ถามแม่น้องชมพู่ว่า
เมื่อสิบเอ็ดพฤษภาคมเนี่ย

ตกลงอยู่ตรงไหนอะไรยังไงกันแน่

เพราะล่าสุดมีชาวบ้านคนนึงเขาก็ยืนยันของเขาอยู่
ว่าช่วงเวลาการหายตัวไปของน้องชมพู่เนี่ย

เพราะว่าชัดเจนในตัวเองอยู่แล้วนะครับ
วัดระยะทางของที่ดินของสวนยางพารา

แม่น้องชมพู่บอกกับไทยรัฐทีวีว่า
เนี่ยพิกัดเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะครับ
สวนยางพาราสิบเอ็ดพฤษภาคม
วันที่น้องชมพู่หายตัวมาให้คุณนฤทธิ์ดู
แล้วก็บอกว่าช่วงเช้าวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม
คือชาวบ้านในพื้นที่เนี่ย
จากโทรศัพท์มือถือวัดที่
เวลาที่จะต้องไปใช้เกี่ยวกับระยะของที่ดินของตัวเอง
หรือว่าของเพื่อนเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
แม่น้องชมพู่บอกว่ามีคนยืนยันได้นะครับ
มีพยานเพราะว่าไปวัดที่ดินด้วยกันนะครับ
แล้วป้าแตนกับลุงพลก็ไปด้วยกันด้วย
วันนั้นจำเป็นต้องไปวัดที่
เพื่อจะไปดูขอบเขตที่ดินของตัวเอง
แล้วก็ส่งข้อมูลที่ดินให้กับผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านต้องเอาข้อมูลไปส่งให้กับทางเกษตรอำเภอ
จุดที่แม่น้องชมพู่พาทีมข่าวของเราไปดูนะครับทุกผู้ชมครับ
เป็นบริเวณท้ายสวนยางพารา
แม่น้องชมพู่บอกว่านี่เป็นจุดวัดจุดที่หนึ่งเลย
ตลอดการวัดที่ดินก็เป็นไปด้วยดี

ไม่มีการมาว่าคนนั้นบอกว่าเธอล้ำที่ฉัน

แต่ละคนก็วัดเขตที่ดินกันไป
จุดที่สองไปวัดต่อที่ตีนเขา
แม่น้องชมพู่บอกว่าตัวเองมั่นใจ
ตำแหน่งที่อยู่ของตัวเองชัดเจนหมด
มีทั้งพยานมีทั้งหลักฐานว่าอยู่ที่สวนยางพารา
แล้วก็เป็นสวนยางพาราที่อยู่คนละฝั่งกับภูเหล็กไฟด้วย
ก็มีแม่มีป้าแตนมีลุงพลสามคนค่ะ
ยืนอยู่ประมาณแถวตรงไหนฮะตรงนี้อืมตรงนี้หรือว่าตรง น่าจะตรงนี้
ลุงพลยืนข้างกันไหม ก็ยืนข้างแม่อยู่นี่
ยืนตรงนี้ดีไหมจุดที่สองก็บน

ก็ป้าแตนกับลุงพลว่าไงล่ะ

จะแปดโมงหรือแปดโมงต้นเนี่ยค่ะแปดโมงนิดหน่อย
แม่ก็เลยตอนแรกอะ แม่ว่าจะปลูกสวนมันตรงนี้ค่ะ
ก็เลยมาจับกัน แล้วเส้นแดนเนี่ยมันต้องละเอียดอ่อนเราต้องมาด้วยกัน
เพราะว่าเราจะตกลงกันว่าเส้นแดนนี้เราจะยืนจุดไหน

ก็แปลว่า ทั้งลุงพลป้าแตนกับแม่เนี่ยก็คือจดตัวเลขในมาร์คเหมือนกัน
ใช่จุดที่หนึ่งจุดที่สองคือตัวเดียวกัน

ไม่มีเลย อืม
คือที่วัดวันนั้นเนี่ยคุณแม่มากับลุงพลแล้วก็ป้าแตน

แล้วก็ชาวบ้านอีกคนสองคนเพราะว่าพ่อน้องชมพู่เขาไปรับจ้างไถที่นา

ส่วนลุงพลป้าแตนพอวัดกันอยู่สักพักนึงกลับไปก่อน
เพราะบอกว่าเดี๋ยวต้องไปรับพระส่งพระ
นั่นแหละหลังจากวัดอะไรกันเสร็จเนี่ยแม่น้องชมพู่บอกว่าเนี่ย
ลุงพลป้าแตนก็เป็นพยานว่าแม่อยู่ตรงเนี้ยมาวัดด้วยกัน
ใช่ก็ยืนยันว่าก็อยู่ด้วยกันก็มีพยานก็สามารถบอกได้ว่าวันนั้นทำอะไรกันบ้างนะคะ
แต่คุณผู้ชมมีเรื่องนี้สำคัญค่ะมีอีกคดีหนึ่งค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นไม่ไกลจากบ้านของน้องชมพู่มากนัก
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่ตำบลกกตูมนะคะ ครับ
แล้วเป็นคดีล่วงละเมิดทางเพศผู้เสียหายเป็นเด็กผู้หญิงอายุแค่สามขวบ
ตอนนี้จับตัวคนก่อเหตุได้คนก่อเหตุรับสารภาพ
แล้วอยู่ระหว่างการสอบปากคำและขยายผล
ว่าคนก่อเหตุคนนี้ในคดีนี้อีกคดีนึงเนี่ย
เชื่อมโยงกับคดีของน้องชมพู่หรือเปล่า

ยายของเด็กหญิงผู้เสียหายให้ข้อมูลว่าเมื่อสองวันก่อนค่ะ
กรกฎาคมประมาณสิบโมงค่ะ
หลานสาววัยสามขวบเดินไปซื้อขนมที่ร้านขายของชำ
ของในกว้าง ห่างจากบ้านไปสิบเมตร ครับ
แล้วหลานก็วิ่งร้องไห้กลับบ้านมาแล้วมีอาการหวาดกลัวนะคะ
สั่นไม่ให้ใครเข้าใกล้ยายเองยังเข้าใกล้ไม่ได้
ยายก็ตกใจแปลกใจว่าเกิดอะไรขึ้น
แล้วหลานสาววัยสามขวบบ่นว่าเจ็บอวัยวะเพศ
ถอดกางเกงดูมีเลือดไหลออกมาจากอวัยวะเพศนะคะ
ก็เลยพากันไปแจ้งความที่สพกกตูม
พาหลานสาววัยสามขวบไปหาหมอหมอตรวจพบคราบอสุจิในอวัยวะเพศค่ะ
ยายก็เลยสงสัยในกว้างเจ้าของร้านค้า
ว่าทำไม่ดีไม่ร้ายกับหลานสาวยายหรือเปล่า
เพราะหลานสาวไม่เคยไปไหนเลยนอกจากร้านค้าร้านนี้
ที่ผ่านมาเคยจ้างในกว้างคนนี้ให้เลี้ยงหลานสาวด้วยนะ
ก็เลยไปถามเลยนะคะยายบอกยายไปถามเองเลยว่า
ตอนแรกเนี่ยในกว้างโวยวายและปฏิเสธค่ะ
ยายได้สงสัยโอ้ยมันไปจังไดคือนานมาแต่สันงอกเบิ่งทั้งหน้าบ้าน

ทำไมครับ มันว่ามันมันยานมัน

มันว่า เก็บ

มันสั่นตัดสินใจ

ปฏิเสธยายแล้วก็โวยวายใหญ่เลย
ยายก็ไปหาในกว้างอีกรอบหนึ่งที่บ้าน

ทีมข่าวก็ไปถามภรรยาของในกว้างนะคะ

สามีมีนิสัยคล้ายสาวประเภทสอง
เวลาดื่มเหล้าเนี่ยนิสัยเปลี่ยนเลย

ไม่เคยมีนิสัยลามกนะ

โดยเฉพาะหลานสาววัยสามขวบของคุณยายเนี่ย

ว่าสามีก่อเหตุจริงหรือเปล่า

เคยยำยำตอนกลางวันได้สามร้อย

ในใจของแม่นะเป็นไปไม่ได้

แม่แม่

นำตัวในกว้างวัยห้าสิบเจ็ดปี
ผู้ต้องสงสัยกระทำชำราวเด็กหญิงวัยสามขวบ
ร้านขายของชำในตำบลกกตูม

แล้วก็นำไปประกอบการสอบสวน
ประกอบกับหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
ก็คือผลตรวจร่างกายของเด็กหญิงวัยสามขวบผู้เสียหายนะคะ
ช่วงจังหวะนั้นเนี่ยทีมข่าวก็พยายามจะถามในกว้าง

เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ช่วงนั้นนิดนึงค่ะ

ลูกสาววัยสามขวบถูกล่วงละเมิดทางเพศนะคะเพราะว่ามาซื้อขนมที่ร้านในกว้าง ก็เลยไล่ดูตามพยานหลักฐานจับตัวไปสอบปากคำแล้วก็มาชี้จุดแบบนี้พ่อของเด็กหญิงผู้เสียหายบอกว่าคือเฝ้าดูพฤติกรรมของในกว้างมาเป็นปีค่ะทุกครั้งที่ลูกสาวมาที่ร้าน มักจะมีบาดแผลที่อวัยวะเพศแต่ด้วยความที่
ยังใส่ผ้าอ้อมเด็กอะค่ะผ้าอ้อมสำเร็จรูปตลอดเวลาก็เลยไม่มั่นใจว่าเอ๊ะลูกสาวเกิดการระคายเคืองหรือเป็นลักษณะของการถูกล่วงละเมิดทางเพศ
แต่เก็บความสงสัยเอาไว้ในใจมาตลอดนะคะ
และสุดท้ายหลักฐานมันชัด
ว่าลูกสาวถูกกระทำค่ะ

แม่ผมเอาลูกสาวผมนะไป

พ่อรู้สึกผิดปกติมานานแล้วสิ

ถ้าสมมุติว่าเราเราทำไปไหม

เราต้องบังคับใจเราไว้ไง
คุณผู้ชมแล้วช่วงจังหวะที่นำตัวในกว้าง
ไปทำแผนชี้จุดประกอบคำรับสารภาพเนี่ยนะคะ
คนไปสังเกตการณ์เยอะมาก

ขอให้สารลงโทษสูงสุดถึงขั้นประหารชีวิตนะคะ
เพราะว่านับตั้งแต่เกิดคดีของน้องชมพู่

กังวลหวาดระแวงอยู่แล้วอะคือเหตุการณ์เกิดขึ้นตำบลเดียวกันนะคะ
บลกกตูมแต่เหตุการณ์เนี้ยคดีเนี้ยเกิดขึ้นห่างจากบ้านของน้องชมพู่ประมาณสามสิบกิโลนะคะ ตำรวจคุมตัวในกว้างไปสอบสวนเพิ่มเบื้องต้นเนี่ยรับสารภาพแล้วรับแล้วว่าก่อเหตุจริงๆ ครับ
ก็จะต้องรวบรวมหลักฐานเพื่อดำเนินคดีแล้วก็จะต้องขยายผลนะคะ
เชื่อมโยงกับคดีของน้องชมพู่หรือไม่
ตอนนี้ยังไม่สามารถบอกได้นะคะว่าไปเชื่อมโยงกับคดีของน้องชมพู่หรือเปล่า
แต่ว่าเกิดขึ้นในพื้นที่ตำบลเดียวกันก็คือตำบลกกตูม
คือคดีที่เกิดขึ้นกับเด็กหญิงวัยสามขวบคนนี้เกิดขึ้นมาสองวันก่อนนี่เอง

บ้านกกอกคือหนึ่งในหมู่บ้านในตะบนกกตูม
แต่นี่เนี่ยเกิดขึ้นอีกหมู่บ้านหนึ่ง
แต่ท่ามกลางความระแวงของชาวบ้านแล้วครับ
เพราะว่าคดีน้องชมพู่ยังไม่รู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คนร้ายเป็นใครมีคนร้ายแบบไหนอะไรยังไง
ณขณะนี้คดีของน้องชมพู่
ก็คือคดีของเด็กหายแล้วไปเสียชีวิตบนภูเหล็กไฟ

ว่าตกลงแล้วเกิดอะไรขึ้นกันแน่
แต่มาเกิดคดีตรงนี้ เมื่อสองวันที่ผ่านมา
ชาวบ้านได้ยินข่าวก็เลยไม่สบายใจ
คุณแม่น้องชมพู่บอกว่า
กรณีที่เกิดขึ้นกับเด็กหญิงวัยสามขวบต่างหมู่บ้านเนี่ย
คิดว่าไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับกรณีของลูกสาวก็คือน้องชมพู่
แต่ก็ไม่ได้มั่นใจอย่างเต็มที่เหมือนกัน
ยังไงก็ต้องรอการขยายผลของทางตำรวจก่อน

ไม่ว่าจะเป็นคดีที่เกิดขึ้นกับเด็กคนไหนแบบไหนอะไรยังไง
ก็ไม่อยากเห็นคดีแบบนี้เกิดขึ้นกับเด็ก

ก็มาจากความไว้ใจที่เด็กมีต่อผู้ใหญ่

เขาอาจจะใช้ความไว้ใจนี้ของแม่น่ะทำร้ายลูกเรา
เด็กถ้าไว้ใจใครก็จะไว้ใจคนนั้นแหละค่ะ
ด้วยความที่เป็นเด็กด้วยความซื่อน่ะ
มีคิดบ้างไหมครับว่ามันจะเชื่อมเพราะมันใกล้กันมากไหมครับ

แต่ว่าแม่คิดว่าถ้าใครที่ทำน้องน่ะ
ชมพู่นะแม่หมายถึงชมพู่
เขาต้องรู้จักพื้นที่ภูเหล็กไฟดี
แต่มันก็อาจจะเชื่อมโยงกันก็ได้ค่ะ
คุณแม่บอกว่าก็ไม่อยากจะฟันทงว่าจะมาเกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่หรือเปล่านะคะ
แต่เหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้ไม่ว่าจะเกิดกับเด็กคนไหน
มันก็เป็นเรื่องเศร้าเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นอยู่แล้ว
ส่วนของคดีน้องชมพู่เจ้าหน้าที่ยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งเลยนะคะ
แม้กระทั่งต้นเรื่องว่าน้องชมพู่จะสามารถเดินขึ้นไปบนภูเหล็กไฟได้เองหรือเปล่า
แล้วก็มีประเด็นที่คนติดตามข่าวคดีน้องชมพู่แล้วก็ตั้งข้อสังเกต
มีการตั้งข้อสังเกตแล้วก็โพสต์เอาไว้ในโลกโซเชียล
ทุกประเด็นเนี่ยเราอ่านหมดนะคะแล้วมีประเด็นไหนน่าสนใจเราก็จะมาขยายผลให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันต่อ
มันมีอยู่เรื่องหนึ่งค่ะมีการตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับร่างทรงคนหนึ่งนะคะ
เมื่อสิบสองพฤษภาคมอะค่ะมีผู้หญิงโทรศัพท์ไปหาครอบครัวของน้องชมพู่
แล้วก็บอกว่าเป็นร่างทรง ร่างทรงของยายวันทาก็คือแม่ของตาชาญ
และร่างทรงของตาสุบันก็คือน้องชายของยายวันทา
ผู้หญิงที่โทรไปเนี่ยนะคะบอกว่าที่น้องชมพู่หายไป
เพราะผีตาสุบันยายวันทาเอาตัวน้องไปซ่อนที่ใต้กอไผ่
ถ้าอยากได้น้องชมพู่คืนให้ไปซื้อชุดสีขาวมา
ของผู้ชายหนึ่งชุด ของผู้หญิงอีกหนึ่งชุด
แล้วก็ไปกระเทาะเปลือกต้นมะยมที่หน้าบ้านตาชาญ แล้วก็ให้เขียนชื่อนะ
สุบันวันทาแล้วก็ไปทำพิธีอุทิศส่วนกุศลที่ใต้ต้นมะยม
บอกว่าถ้าทำแบบนี้เจอน้องชมพู่แน่อยู่ดีก็โทรมาเลยนะคะ
เป็นผู้หญิงบอกเป็นร่างทรงแล้วบอกให้ทำหนึ่งสองสามสี่แบบนี้
ชาวเน็ตก็เลยจับพิรุธค่ะว่าร่างทรงคนนี้ รู้ได้ยังไง
ว่าครอบครัวของน้องชมพู่มีญาติชื่อสุบันวันทาแล้วรู้ด้วยว่าหน้าบ้านตาชาญมีต้นมะยม
ถ้าไม่ใช่คนในครอบครัวคือจะรู้ได้ยังไง นายนารินหลาโพหรือณแตหรือนายกระแตเนี่ยค่ะ
บอกว่าตอนที่ร่างทรงโทรมาตอนนั้นตัวเองสดผ่านเฟซบุ๊กอยู่ที่บ้านน้าตาย
ตอนนั้นก็ยอมรับว่ารู้สึกแปลกใจมาก ทำไมใครก็ไม่รู้
มารู้ข้อมูลของคนในครอบครัวได้ยังไง
ที่มาสะกิดใจของผมคือว่า เขารู้จักได้ยังไงว่าผมผมมีโรงสีเอ่อ
มีต้นมะยมอยู่หน้าบ้านสิ่งหนึ่งที่ ผมผมคิดว่าเขาไม่น่าจะรู้
แต่ว่าเขาเขาบอกมาก็คือว่ารู้จักยายวันทากระดาสุบันนี่แหละครับ
ทำไมผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ต่างจังหวัด ไม่ได้เป็นญาติพี่น้องเรา
ทำไมเขารู้จักชื่อ ญาติที่ล่วงรับไปแล้ว แล้วก็เล่าได้ได้ชัดเจน
ผมก็เลยถามว่ารู้จักพ่อไหมรู้จักพ่อผมไหมอ่า
ชาญรู้จักแกก็ขำรู้จักผมไหมเนี่ย
แกก็แกก็รู้จักรู้จักหมดทุกคนแล้วก็ขำขำพูดพูดเหมือน
เหมือนญาติเราที่คุ้นเคยกันหมอดู ก็คู่กับหมอเดาแต่ว่า
แต่ถ้าเดาถูกมากมากเนี่ยผมก็ ผมก็คิดว่าเออ
คนคนนี้ก็ไม่ธรรมดา อืมซึ่งประเด็นนี้มันถึงขั้นที่มีคนเชื่อมโยงไปว่า
ณแตได้มีการไปแอบบอกอะไรร่างทรงคนนี้หรือเปล่า
แอบให้ข้อมูลร่างทรงคนนี้หรือเปล่า ทำไมรู้เรื่องราวรู้ชื่อของคนในครอบครัว ครับ
นาแตก็เลยยืนยันว่าไม่ได้รู้จักกับร่างทรงคนนี้เลยไม่เกี่ยวนะคะ
คือรู้แค่รุ่นพ่อรุ่นแม่ไม่เท่าไหร่คุณตาคุณยายก็ยังพออาจจะเชื่อได้
ใช่นี่รู้ถึงรุ่นยายทวดอะถ้าถ้าดูอย่างเนี้ยใช่ไหมอืม
แต่นาแตบอกเขาไม่เกี่ยวข้องนะเอาเป็นว่าก็น่าสงสัยว่ารู้ได้ยังไงนะครับ
ท่านผู้ชมครับดูความคืบหน้าทางคดีในการสืบสวนสอบสวนคดีน้องชมพู่เนี่ยนะครับ
วันนี้ตำรวจลงพื้นที่อีกครั้งหนึ่งค่ะนะหลังจากก่อนหน้านี้เคยสแกนพื้นที่ภูเหล็กไฟมาแล้ว
ที่เหลือก็สืบสวนหาข่าวตามจุดต่างๆแต่วันนี้ไปภูเหล็กไฟอีกครั้งหนึ่งครับทุกผู้ชมครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนชุดคลี่คลายคดีน้องชมพู่ วันนี้นะครับทดลองไปเดินจับเวลา
แล้วก็วัดองศาความชันตามจุดต่างที่เป็นทางเดินขึ้นภูเหล็กไฟ
อย่างที่เราทราบนะครับว่ามันสูงมันชันนะครับหินแต่ละก้อนก็ลำบากลำบลกว่าจะขึ้นไปได้
มีคำถามมาตลอดว่า เด็กอายุสามขวบเด็กผู้หญิงอย่างน้องชมพู่
พลัดหลงเดินขึ้นไปได้เองหรือ ด้วยตัวคนเดียวหรือว่าจะตามสุนัขขึ้นไป ค่ะ
หรือจะอะไรยังไงก็แล้วแต่ วันนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยทดลองเลยนะครับ
เริ่มเดินจากป่ามันสำปะหลังที่อยู่ซอยข้างหลังบ้านน้องชมพู่
แล้วก็ลัดเลาะไปตรงบริเวณที่ไปเจอแหวนต้องสงสัยวงหนึ่ง ตรงจุดนั้นนะครับ
ก่อนจะเดินต่อขึ้นไปจนไปถึงจุดที่พบศพน้องชมพู่บนภูเหล็กไฟ
รวมแล้วระยะทางก็ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดแปด กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทั้งหมด สามสิบหก นาที
นี่แสดงว่าไม่พักเลยค่ะวันนั้นผมไปเดินเนี่ยเดินไปพักไปร่วมชั่วโมง
ขาไปนะขากลับอีกชั่วโมงค่ะนี่เจ้าหน้าที่เดินสามสิบหกนาที
แสดงว่าไม่พักเลยนะครับการเดินก็เพื่อวัดองศานะครับ
ตำรวจเนี่ยบอกว่าต้องการตรวจสอบความชัดเจนครับว่า
ถ้าจุดต่างที่คาดว่าจะเป็นเส้นทางที่จะเป็นน้องชมพู่เดินไปเอง
หรือว่าจะมีคนพาขึ้นไปคนร้ายลักพาตัวไปจะเป็นเส้นนี้
ตามเส้นนี้ครับจากจุดเริ่มต้นไปถึงจุดที่เจอแหวนวงหนึ่งตกเอาไว้
เป็นแหวนของกลางเนี่ยครับเจ้าหน้าที่เก็บไปตรวจสอบแล้ว
แล้วไปถึงจุดที่พบศพน้องชมพู่ที่อยู่บนภูเหล็กไฟแล้วมีรองเท้าแตะมีกางเกงเนี่ย
แบบนี้ เป็นไปได้ไหม ว่าน้องชมพู่เด็กหญิงอายุสามขวบจะเดินขึ้นเอง
ถ้าชันแบบนี้เอียงแบบนี้หินก้อนใหญ่แบบนี้มีความลำบากแบบนี้
จะเป็นไปได้ขนาดไหนนี่คือการทำงานล่าสุดของเจ้าหน้าที่ในวันนี้นะครับ

ที่ได้วันนี้ตำรวจก็ต้องเอาไปรวบรวมวิเคราะห์ข้อมูลกันต่อไปแล้วครับ

วันนี้เจ็ดสิบสี่วันพรุ่งนี้วันที่เจ็ดสิบห้าเดี๋ยวว่ากันต่อ
นะคะ ครับ แม่ก็แปลกใจทำไมต้องซุกไว้ เชื่อว่าเวลาจะเป็นเครื่อ